วันนี้ทหารสามเหล่าทัพได้ยิงสลุดหลวงพิเศษส่วนวัดต่างๆทั่วประเทศ
ลั่นระคังพร้อมสวดเจริญพระพุทธมนต์
เนื่องในงานพระพิธีบรมราชาพิเศษ
สร้างความปราบปลื้มใจแก่ประชาชน
ที่ได้มีส่วนร่วมชื่นชมในพระพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยครับ
โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์กองทัพบก
นำปืนใหญ่โบราณสี่กระบอกยิงสลุดหลวงพิเศษ
บริเวณท้องสนามหลวงด้านฐานทัพเรือกรุงเทพ
กองทัพเรือทำการยิงสลุดหลวงพิเศษที่บริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์
ภายในกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม
ขณะที่กองทัพอากาศทำการยิงสลุดหลวงพิเศษบริเวณโรงเรียนนายเรืออากาศ
นววินทกษัตริยาธิราช
ซึ่งทำการยิงสามช่วงเริ่มจากช่วงแรกยิงสลุดหลวงพิเศษ
จำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดนัด หลังจากเลขาธิการพระราชวัง
สหธาราอันเจือด้วยน้ำเบญจสุทธคงคาและน้ำศักดิ์สิทธิ์จากศีรษะ
ต่อมาช่วงที่สองจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดนัดทำการยิง
เมื่อพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ทูลเกล้าถวายพระสุพรรณบัตร
เป็นปืนโบราณสี่กระบอก ทำการยิงกระบอกละสิบนัด รวมเป็นสี่สิบนัด
ขณะเดียวกันปืนใหญ่จะทำการยิงสลุดจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดนัด
จากนั้นช่วงที่สามทำการยิงสลุดหลวงจำนวนยี่สิบเอ็ดนัด
เริ่มยิงเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่ง
พุทธตานกาญจนสิงหาด โดยปืนใหญ่ทำการยิงสลุดอีกจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด
การยิงสลุดหลวงนั้นเพื่อเป็นการถวายคำนับต่
พระมหากษัตริย์เป็นธรรมเนียมที่ทั่วโลกยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล
ขณะที่วัดต่างทั่วประเทศมีการย่ำคล้องกลองระคัง
และพระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถา
ในเวลาเดียวกันกับพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยดูการถ่ายทอดสดพระราชพิธีผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
นอกจากจะได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทแล้ว
ยังเฝ้าดูการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ที่เจ้าหน้าที่ติดตั้งไว้ให้ชมตามจุดต่างๆเพื่อชื่นชมพระบรมี
ซึ่งต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้อยู่ในพระพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ได้เห็นพิธีเริ่มตั้งแต่แรกคือพิธีสงมุรทาพิเศษนะคะ
พี่ตั้งใจที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็ มาชื่นชมพระบารมี
ดีใจแล้วก็ภูมิใจจ้าเกิดมาหกสิบสามปีแล้วเนาะเพิ่งเกิดรอเก้าบ่ทันเพลินเกิดบ่ทันพอรอสิบยังไงก็ต้องไป ยังไงยังไงก็ใจรักท่านเป็น เป็นพระองค์ที่เคยเสด็จไปภาคอีสานนะตอนท่านยังหนุ่มเนาะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นครั้งแรกของชีวิต
ซึ่งอายุตั้งแต่ น้อยจนเจ็ดสิบปีมาเนี่ย
ก็แบบดีใจแล้วก็ได้เป็นบุญวาสนา
ที่เราได้อยู่ในราชการของพระองค์